มาติดตามข่าว นัก จอย จู่ๆค่ะก็ถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลโดยพี่สาวของเธอเนี่ย
เป็นคนโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมนะคะเขาบอกว่าคุณจอยเนี่ยมีอาการปวดที่กระโหลกศีรษะมาเป็นเวลานานถึงสิบวันแล้วนะคุณ
ป่วยมาเป็นสิบวันเลยนะ ถูกต้องค่ะซึ่งบันเทิงไทยรัฐออนไลน์นะคะเปิดเผยรายละเอียดอาการป่วยของดาราสาวคนดัง
ว่าสาเหตุเนี่ยมาจากเธอรู้สึกปวดกระโหลกศีรษะส่วนล่างมานานถึงสิบวันจนนอนไม่ได้
ต้องใช้วิธีนั่งหลับเอาคือถ้าเวลาปวดกระโหลกเนี่ยมันมันเกี่ยวกับเส้นประสาทแล้วมันปวดแล้วมันนอนไม่ได้คุณ
ใช้วิธีการนั่งหลับเอา ทนได้ยังไงบวกกับมีไข้ค่ะ อดทนมาเป็นสิบวันเลยนะ
เลยทำให้ร่างกายของเธอเนี่ยอ่อนเพลียเพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ
ล่าสุดแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นอาการของกล้ามเนื้อคออักเสบและไม่ได้รุนแรงมากนักนะคะ
แฟนคลับก็สบายใจหายห่วงได้แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราได้ติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของจอยริลานีอีกครั้ง
เพื่อสอบถามอาการล่าสุด ซึ่งได้รับคำตอบว่าเธอออกจากโรงพยาบาลเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาแล้วนะคะ
เพราะว่ามีถ่ายรายการต่อ
คุณดูสิขนาดป่วยขนาดนี้นะโดยคุณหมอเนี่ยให้ทานยาไปอีกถึงวันที่เก้า
ถ้าอาการไม่ดีขึ้นต้องกลับมาพบแพทย์เพื่อตรวจละเอียดอีกครั้งและสั่งห้ามยกของหนักในช่วงนี้
ผู้จัดการส่วนตัวเล่าว่าสาเหตุมาจากความเครียดจากการถ่ายละครจนปวดต้นคอค่ะ
แล้วเจ้าตัวเนี่ยไปบีบนวดเองประกอบกับไปใช้บริการนวดบรรเทาอาการแล้วก็เล่นโยคะซ้ำ
อาการเนี่ยมันก็เลยหนักขึ้นมันก็เลยเกิดการอักเสบขึ้นมาใช่
เขาบอกว่าเวลาคนที่ปวดหรืออะไรอย่างนี้อย่าไปนวดไปนวด
เพราะว่าอาจจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นเนี่ยเกิดอาการอักเสบแล้วก็เกิดอาการช้ำขึ้นมาได้
ยังไงเดี๋ยวรอติดตามอาการอีกทีนึงอีกเจ็ดวันคุณจอยต้องไปหาหมออีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ส่งกำลังใจให้นะคะขอให้คุณจอยหายเร็วแล้วกัน
แต่อย่างที่บอกไปแหละคุณว่าอาการมันเกิดจากความเครียด
มันทำให้เส้นประสาทบริเวณท้ายทอยเนี่ยตึงอันนี้เป็นหลายคนเป็นนะ
แล้วหลังจากนี้จะทำให้เกิดเป็นไมเกรนด้วย ใช่หลายคนเขาก็จะเป็นแบบ
คือส่วนใหญ่ถ้าปวดศีรษะด้านเดียวหรือว่าแถบเดียวบริเวณท้ายทอยเนี่ยเขาบอกว่า
น่าจะเป็นสาเหตุเนี่ยน่าจะเป็นมาจากไมเกรนใช่ก็คือเป็นการ
บริเวณตึงล้างตั้งแต่ต้นคอขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เออ เหมือนคุณเคยเป็น
เลยรู้สึกว่าน่าจะเข้าใจกันน่าจะคล้ายกันเหมือนกันนะคะ
แต่ที่สำคัญถ้าเกิดใครรู้สึกมีอาการปวดเมื่อยมากเนี่ย
ไปบีบซ้ำแรงนวดซ้ำที่สำคัญอย่าไปออกกำลังกายซ้ำ
เพราะว่าจริงพักก่อนพักก่อนถ้าการออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยให้แข็งแรงขึ้นมันก็ดี
แต่ถ้ามันทำให้ซุดโทรมลงเนี่ยพักไว้ก่อนนะจะดีกว่า